สำหรับ ฟอเร็กซ์ สาม ดี นะฮะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าใบเตยกับแมนเนี่ย
พร้อมด้วยทนายความเนี่ย เดินทางมาตามนัดเพื่อฟังคำ
สั่งจากพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ เขานัดวันนี้อย่าง
ที่บอกเลย แมนใบเตยก็มาจริง นะฮะในการสั่งฟ้องใน
คดีช่อกงแชร์ฟอเร็กซ์ สาม ดี โดยแมนเนี่ยมี
ท่าทางผ่อนคลาย พร้อมกับทำสัญลักษณ์ยกนิ้วโป้งทักทาย
สื่อมวลชนตอนที่มาถึง นี่ ส่วนใบเตยก็ใส่หมวกปิดบัง
ใบหน้าแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่อย่างใดนะฮะ
ภายหลังแมนกับใบเตยเนี่ยลงมาจากศาลก็ได้ให้สัมภาษณ์
สื่อมวลชน ว่ายังไม่มีการสั่งฟ้องคดีซึ่งทางอัยการเนี่ย
เลื่อนมาฟังคำสั่ง จะรับฟ้องหรือไม่เนี่ยก็คือนู่น
เลยก่อนสงการสิบเมษายนเพราะฉะนั้น
เนี่ย สิบเมษายนเนี่ยพร้อมกับพวกรวมแปดคนฮะ โดยแมน
ยังเปิดเผยว่า เริ่มเข้าใจกระบวนการกฎหมายว่ามีความ
ซับซ้อนในการทำสำนวนต่างๆตนเนี่ย รู้สึกว่าได้
รับความยุติธรรมเพราะทางอายการเนี่ยได้พิจารณาอย่าง
ละเอียดต้องขอบคุณมากมากที่เลื่อนออกไปนะครับขณะที่ใบ
เตยเนี่ย ระบุว่าเราเครียดกันทุกวัน เราไม่มีงานมา
เก้าเดือนเต็มแล้ว และด้วยความที่เป็นคนมีชื่อเสียงเลย
กระทบกับชีวิตในหลายหลายอย่างมาก ที่ผ่านมาตัวเองให้
ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตามทำตามกระบวนการยุติธรรม
มาโดยตลอดทั้งส่งเอกสารสำคัญรายงานตัวต่อเจ้า
ประเทศเลย ไม่เคยคิดจะหลบหนีเลยด้วยซ้ำ ไปเรามี สัปดาห์เดี๋ยว อ่าแบบเนี้ย
เสียงเขาพูดหน่อยไหมครับเพราะวันนี้เป็นครั้งแรกที่
เขาพูดกันอยู่ไปฟังเสียงกันฮะ
อนเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดท่านท่านบอกแค่ไหน ค่ะคือพูดไม่

รับทราบในวันที่ที่เหมือนเจอพี่ๆ

มี มี คนอีกสิบแปดคน ค่ะ มีผู้ต้องหา ค่ะ
คือตอนนี้ เราเราเครียดกันทุกวันนะนะ
เพราะว่ามันเป็นการเครียดเรื่องที่แบบ

แล้วก็ ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
ด้วยความ เป็นคน มีมีชื่อเสียงด้วยค่ะ เก้า เดือนอะ
มันเลยมันเลยกระทบกับชีวิตหลาย ๆ อย่างเยอะมาก
แต่ก็ในการรับทราบของกระบวนการทางกฎหมาย
เราก็เราก็ต้องตามขั้นตอน
ซึ่งซึ่งอย่างที่พี่เจอใบเตยกับพี่แมนทุกครั้ง
เราให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่ผ่านมา
แล้วก็รวมถึงรวมถึงมาจนถึงณวันนี้

ไม่เคยไม่เคยมีอะไรตามที่ตาม ที่ ข่าวออกไปเลยสักอย่างข่าวออกไป เนาะ บางที
ไปส่งเอกสารส่งทุกอย่างไปทุกรอบนะคะ

แล้วก็ไปก่อนหน้าวันซะด้วยซ้ำตาม